คืบหน้ากรณีที่คนหักข้าวโพดที่เพชรบูรณ์โดนยิงนะฮะ
โดนยิงเนี่ยตำรวจไปจับตัวได้แล้วเป็นพรานล่าสัตว
เขาบอกว่าไม่รู้จริงนึกว่าเก้ง
เลยยิงเข้าใส่หลายนัดเลยนะฮะจนเขาเสียชีวิต
นี่ตำรวจสพชนแดนนะครับคุมตัวนางสงกรานมิ่งขวัญ
อายุสี่สิบห้าปีพรานป่านะครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากเข้าจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพัก
พร้อมกับปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุ
ยิงนายพันธรมดีอายุห้าสิบเก้าปีเสียชีวิตนะครับ
ขณะไปเก็บข้าวโพดนะฮะกลางไร่ข้าวโพด
บนเขาปูบ้านกกจันทร์หมู่ยี่สิบตำบลพุทธบาท
อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวานนี้
ระหว่างทำแผนนะครับเจ้าหน้าที่นำกำลังมา
คุ้มกันนะฮะอย่างแน่นหนานะครับเพราะเกรงว่าเดี๋ยวญาติพี่น้อง
หรือเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตจะโกรธจะแค้นจะมารุมประชาธรรม
ระหว่างทำแผนลูกสาวผู้ตายและเพื่อนบ้าน
ซึ่งเป็นเจ้าของไร่ข้าวโพดเข้าไปตะโกนด่าผู้ต้องหา
ว่าไม่มีน้ำใจนะฮะ
หลังก่อเหตุไม่ไปช่วยเหลือผู้ตายเลย

ปล่อยให้นอนทรมานอยู่อย่างนั้นได้ยังไงนะ
คือเขาบอกว่าผู้ตายเป็นคนนิสัยดี
ขยันทำมาหากินเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ
อย่างไรก็ตามลูกสาวของเขาก็ไม่ติดใจสาเหตุการยิง

ที่ต้องสูญเสียพ่อของเขาไป
ครับผม เขาทำไมไม่ช่วยค่ะ ทำไมไม่บอกคนอื่นไม่รู้ล่ะทำไมต้องมาทำแบบนี้อะ แล้วลูกเมียเขาจะอยู่ยังไง ทำไมไม่ช่วยใครเป็นพรานป่า

นี่นะตอนออกมาล่าสัตว์นะ

ก็เดินตามขึ้นเขาเดินตามขึ้นเขามา

เล็งแล้วนะเล็งปั๊บตากระตุกสองครั้ง
ใจก็เอกแล้วเฮ้ยหรือว่าจะเป็นคนว่ะ
นะฮะแต่มองไปตาเขานี่เห็นเป็นเก้งเลยยิงใส่ครับ
ยิงใส่เลยยิงใส่เสร็จเดินไปดูเอ้า
โอ้โหเห็นแขนเสื้อคนนี่ว่า
กลัวกลัวความผิดนะครับก็
หนีไปนะจนตำรวจจับได้ในที่สุด
ตำรวจนะครับก็พานะฮะผู้ต้องหาไปกราบขอขมาศพนายพันธ์นะครับตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบ้านพีหมู่สองนะครับตำบลชอนไพรอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็เอาตัวไปดำเนินคดี
พรานป่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งแรกท่านก็ต้องใช้ความรอบคอบนะครับในการประกอบอาชีพพรานป่าของท่านนะฮะ